กู้ภัยถึงกับร้องเสียงหลงเลยอะ ใช่คือมันรัดแล้วมันก็บาดกินเข้าไปกินเข้าไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นลวด มันกินเข้าไปในเนื้อเลยนะ
เขาบอกเอวมันจะขาดอยู่แล้วแล้วมันแผลใหญ่เวอะหวะจนแบบว่าเนื้อมันเน่าแล้ว
คือชาวบ้านเห็นแล้วกลัวมันจะตายดูคุณดูขอโทษนะนี่ขนาดเซ็นเซอร์แล้วนะ คือชาวบ้านกลัวมันจะตายก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาค่ะคือตอนแรกเนี่ยแค่จะจับตัวมันมาช่วยเนี่ย
ลำบากมากเพราะมันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย

ในการพยายามตัดไอ้ลวดสลิงนี้ออก
แล้วเอาน้ำเกลือล้างแผลเอายาฆ่าเชื้อล้างแผล
เหมือนหมามันรู้นะว่าเขามาช่วย
มันนอนนิ่งให้เลยนี่ไม่ได้วางยานะคะ
นอนนิ่งให้เขาทำแผลเลยค่ะ
เบื้องต้นก็ทำแผลอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ตอนแรกคือ
ก็มองหาแล้วเนาะว่ามีใครเป็นเจ้าของไหมหรืออะไรยังไง

ก็ไม่มีเจ้าของดูคุณสภาพลวดสิ

มีหนึ่งถึงสองเดือนแน่นอนที่มันอยู่ในสภาพถูกรวดลัดเอวแบบนี้
แต่เนื่องจากว่าไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของนะคะ
มันก็ต้องถูกปล่อยให้เป็นหมาจรจัด
ใช้ชีวิตทั้งแผลเวอะแบบนั้นต่อไปอะค่ะ
ปฐุมธานีเหมือนกันเลยนะคะ
ชีวิตหมาจรเมืองไทยใช่ว่าจะ
ไหวกันทุกตัวนี่ตัวนี้หนักกว่า เข้าไปอีก อุ้ย คุณ
หัวติดมอเตอร์ไซค์ลูกติดอยู่กับโซ่ค่ะ
ตรงนี้นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
มีคนเขาแจ้งมาโอ๊ยเลือดอาบเลยลูกเอ้ย
กู้ภัยก็รีบมาเลยนะคะ
เป็นหมาพันธุ์ไทยสีน้ำตาลเพศเมียอายุประมาณสองปี
ขาหน้าซ้ายมันไปติดคาอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เบื้องต้นขาซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเกือบขาด
เลือดเนี่ยไหลไม่หยุดเลยอะหูใครเห็นก็สงสารนะคะ
นายวีระนุ่มงามเจ้าของรถก็ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ทุกคนคือยืนให้กำลังใจหมาเอาจริง

เอาขาออกมาจากไอ้ตรงด้านหลังตรงโซ่ที่พันโซ่มอเตอร์ไซค์อะเนาะ
พอเอาออกมาได้เนี่ยเขาบอกขามันห้อยร่องแร่งเกือบขาดเลยอะ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสัตว์ปฐุมธานีนะคะ
ชาวบ้านที่เจอเนี่ยเขาก็พยายามแชร์ข่าว
เพื่อที่จะระดมทุนช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้
เพราะว่าสภาพนี้ต้องผ่าตัดแน่นอน
เนี่ยต้องเอาไม้ดามขามันไว้อย่างนี้เลยค่ะ
นายวีระเจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่รถกลับบ้าน
มาไม่ได้เร็วแล้วถึงจุดเกิดเหตุมีหมาหลายตัววิ่งข้ามถนน
ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันดันวิ่งข้ามถนนเป็นตัวสุดท้าย
เข้ามาข้างรถเขาพอดีขาซ้ายก็เลยไปเกี่ยวเข้าระหว่างโซ่กับสเตอร์รถนะคะ
เขาบอกเขาไม่ได้มีเจตนาจะชนมันหรืออะไรเลยจริง
แต่มันเป็นจังหวะแบบปัจจุบันทันด่วนจริง
เขาบอกว่าเขาเองก็สงสารหมาเหมือนกัน
และเขาเองก็จะร่วมออกค่าใช้จ่ายที่พอจะช่วยเหลือได้
ในการที่จะช่วยเจ้าหมาตัวนี้รักษาเรื่องการผ่าตัดเรื่องขาเรื่องอะไรต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ
สลดเนอะเห็นภาพแล้วขอให้มันปลอดภัยทั้งคู่นะคะ